คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะเกือบเกือบตีสี่ได้นะคะทางตำรวจสพ.
ปฐุมธานีได้รับแจ้งเหตุว่ามีวัยรุ่นถูกทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ถูกฟันด้วยนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นใต้สะพานต่างระดับถนนตัดใหม่ราชพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บชื่อว่านายธชาพัฒน์บัวงามอายุสิบแปดค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดถูกยิงเข้าที่หน้าเลยนะคะสามนัดค่ะ
แล้วก็มีร่องรอยถูกฟันด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัส
รถกู้ชีพนำส่งโรงพยาบาลปฐุมธานี
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟเจ็ดกไก่วแหวนสองสองเก้าเจ็ดปทุมธานี
ไฟหน้าเนี่ยแตกได้รับความเสียหายคราบเลือดยังอยู่บนรถจักรยานยนต์เต็มเลยนะคะ
จากการสอบถามนายทัชชัยรักษาชนอายุยี่สิบหกปี
เขาบอกว่าเขาเองเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์มากับคนเจ็บอะค่ะ
มาที่บริเวณถนนวงแหวนหมายเลขเก้าฝั่งตะวันออก
อยู่ดีมีกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบ
ซึ่งได้ยินเสียงปืนสามนัด
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ใช้มีดไล่ฟันใช้มีดไล่ฟันตัวเขาด้วยนะ
ตัวคนขี่รถจักรยานยนต์กับรุ่นน้องที่ซ้อนมาค่ะ
ตัวคนขี่ก็พยายามหนี
แล้วคนที่ซ้อนมาเขาบอกว่าเขาไม่ไหวแล้วเขาถูกยิง

แล้วจากนั้นเพื่อนที่ตามหลังกันมาก็เลยมาช่วย
ซึ่งตัวคนขี่เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้นะ
ว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาก่อเหตุเนี่ยเป็นใคร
เราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

นักข่าวของเราก็ยังบอกว่าเห็นรอยคราบเลือดเต็มไปหมดเลยค่ะ

มีชิ้นส่วนรถยนต์อยู่บนพื้น
ก็ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเวลาประมาณตีสามกว่า
กว่าเกือบตีสี่ได้นะคะ
ได้ยินเสียงคล้ายกับคนทะเลาะกันเสียงดังมาก
แล้วก็ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่ออกไป

คนแถวนั้นบอกว่าก็ไม่ได้เอกใจอะไรค่ะ
เพราะปกติแถวนี้วัยรุ่นมาขี่รถจักรยานยนต์แข่งกันบ่อย
แล้วก็พบว่ามีหนึ่งในวัยรุ่นร้องขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขากำลังจะออกไปทำงานเช้ามืด
มาเจอว่าวัยรุ่นนอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่

แจ้งรถกู้ชีพโรงพยาบาลปฐุมธานี
ให้การช่วยเหลือแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
ขณะที่นายนพลพัฒน์บัวงามเป็นพ่อของคนเจ็บนะครับ
บอกว่าเมื่อช่วงสักประมาณตีสามเศษนะฮะ
ได้รับแจ้งว่าลูกชายถูกยิงบาดเจ็บ

เมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้ลูกชายบอกว่าจะไปสมัครงาน
ซึ่งพ่อก็ไม่รู้หรอกว่าไปสมัครงานที่ไหน
แล้วก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนต่อก่อนจะมาถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
โดยไม่รู้สาเหตุที่ลูกชายถูกทำร้าย
ลูกชายเล่าว่าขณะซ้อนมอเตอร์ไซค์รุ่นพี่กลับบ้าน
มาเจอกับกลุ่มวัยรุ่นประมาณยี่สิบคน

พร้อมกับควักปืนไล่ยิงสามนัด
ลูกชายถูกกระสุนเข้าที่ไทยทอยทะลุแก้ม
กลุ่มวัยรุ่นยังตามไล่ฟัน
แล้วก็ฟันเข้าที่แขนซ้ายของรุ่นพี่
ที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีไป
ขณะนี้อาการของลูกชายปลอดภัยแล้วนะครับ
แต่ก็ขอให้กลุ่มผู้ก่อเหตุมามอบตัว
เพราะว่าลูกชายของเขาจำหน้าได้ทุกคนสำหรับคนก่อเหตุ
พี่ที่บาดเจ็บก็รู้จักบ้านของคนก่อเหตุขอให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายและขณะนี้ได้ย้ายลูกชายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้ว
ถ้าไปจะไปมีเรื่องอย่างเงี้ยผมผมไม่ผมไม่มั่นใจว่า เขาไปมีเรื่องอะไรหรือเปล่า เขาเคยมาเล่าหรือบอกไหมครับว่าเออเคยไป อ่าไม่เคยครับไม่เคย เพราะเรื่องเรื่องอย่างนี้การไปมีเรื่องอะลูกชายจะต้องไม่มาเล่าให้พ่อแม่ฟังอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่ที่รู้ปกติลูกชาย
ก็คือยี่สิบกับสองคน เข้าใจไหมฮะยี่สิบกับสองคน ผมก็คิดว่าลูกผมคงไม่ไปให้คำหยาบกับพวกที่เยอะกว่าแน่นอน
ไม่ครับคือเขาออกมาได้จะเทอมหนึ่งแล้ว
ครับ คนที่น้องบอกจำได้อาจจะเป็นคู่อริต่างสถาบันที่น้องเคยเรียน อ่าอันนี้ตามตัวไม่ยากครับ

คนที่โดนฟันที่ขารู้จักบ้าน พวกที่ก่อการเมื่อคืนนี้
น้องคนที่โดนฟันรู้จัก
เรื่องนี้จะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องผมไม่รู้
แต่คือทำเกินกว่าเหตุแน่นอนพยายามฆ่าแน่นอนครับ
ทีมข่าวของเราก็พยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ก็ติดต่อไปที่รุ่นพี่ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
แต่ก็ติดต่อไม่ได้ก็เลยติดต่อไปที่คนรู้จักของคนเจ็บ
เขาบอกว่า คนเจ็บเนี่ยเหมือนกับเคยไปทำร้ายร่างกายคนในแก๊งวัยรุ่นที่มาก่อเหตุนะคะ
ครับ คือมีเรื่องกันเมื่อคืนเขาน่าจะไปหมอบกันแล้วไปเจอสวนกันพอดีอะพี่ ไปไปอะไรนะครับ ไปเป็นหมอบแข่งรถนะคะ อ๋อ ก็คือปกตินี่
เขาชอบแข่งรถด้วยไหมครับ ค่ะ อืม แล้วเจอกัน
ใช่ไหม ใช่ค่ะเขาก็จะจำหน้าได้มั้งเป็นโจทย์อะไรกันเนี้ยก็เลยเหมือนไม่ยอมกันมั้งน่าจะเป็นประมาณนี้ อืมทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ร้อยตำรวจเอกพิเชษปรึกษาร้อยเวรสอบสวนสพเมืองปฐุมธานี
ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วค่ะแล้วก็นำตัวนายทัชชัยรุ่นพี่ที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
ไปสอบปากคำที่สพเมืองปฐุมธานีเดี๋ยวต้องรอคนเจ็บให้อาการดีขึ้น
แล้วก็ต้องสอบปากคำคนเจ็บเพิ่มเติมแล้วก็จะตามกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุยี่สิบกว่าคนกลุ่มนี้ค่ะ
มาดำเนินคดีนะคะตำรวจบอกว่าเร็วนี้ได้ตัวมาดำเนินคดีแน่นอน
เขาจำหน้าได้คนเจ็บเขาจำได้ว่าใครก่อเหตุบ้าง อ่าโหดกันเหลือเกินนะฮะ